ต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เชียงราย
วัดร่องขุนนะคะโอ้อาจารย์เฉลิมชัยออกมาเป่าประกาศเลยค่ะ
ไปดูหน่อยค่ะเพราะว่าอาจารย์ประกาศตามหาตัวค่ะ
โดยเฉพาะศิลปินอาร์ตสตรีทนั่นแน่
ที่เขียนรูปอยู่ที่กำแพงทางออกของที่จอดรถวัดร่องขุน
นะตอนนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วหญ้าเยอะออกหมดแล้ว เห็นไหม
เนี่ยทีมงานของวัดมาทำให้เรียบร้อย ลูกหลานอาร์ตสตรีท ไม่ได้ล่อซื้อนะ
อย่ากลัวว่ามาแล้วจะโดนจับ ไม่ใช่ เปิดพื้นที่ให้เลยลูกมาเลยนี่
สวยงาม มา มาเลยวาดเลย มาวาดเลยนี่ปรับให้หมดแล้ว
เห็นไหมทั้งฝานี่เอาเลย ทั้งฝาเลยเลือกเอาเลยเนี่ยเนี่ยทั้งฝาเลย เนี่ยลุยเลยลุยเลยลูก
เออนะคะไปเขียนกำแพงตรงที่จอดรถของวัดร่องขุน
ลบทิ้งต้องทำโทษตามหาตัวใครมาเขียนเปอะปะหมดนะคะ
แต่ปรากฏอาจารย์ตามหาเพื่อบอกช่วยมาทำให้เสร็จหน่อย
นี่คือศิลปินนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าอาจารย์บอกเอาเดี๋ยวทำตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะ
แล้วใครที่เป็นมือวาดกราฟิตี้เนี่ยมาเลยอาจารย์เปิดพื้นที่ให้
แล้วบางคนอาจจะระแวงบอกประกาศแบบนี้ล่อซื้อหรือเปล่า
ล่อซื้อหรือเปล่าพอมาแล้วเดี๋ยวจะมาโดนทำโทษหรือเปล่า
อาจารย์ก็ยืนยันบอกไม่ใช่เลยเห็นเห็นว่ามันสามารถเป็นไปได้นะคะ
แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ของเยาวชนเพราะฉะนั้นเคลียร์พื้นที่
ให้มาแสดงฝีมือให้เสร็จปรากฏว่าคนที่เริ่มต้นเอาไว้อะค่ะ
มาแสดงตัวจริงคุณกายมาพบอาจารย์เฉลิมชัย
แล้วก็ลงมือพ่นสีสมบูรณ์แบบแล้วสวยแบบนี้คุณผู้ชม
นี่คือพื้นที่ในการแสดงฝีมือนะคะพื้นที่ในการแบบโชว์งานศิลปะ
แล้วอาจารย์เนี่ยไม่ได้ให้วาดฟรีนะให้เงินด้วย
ให้เงินสนับสนุนเด็กหนึ่งหมื่นบาท
อาจารย์บอกนี่ลงทุนถังยากเคลียร์ที่ให้เลย

ซึ่งอาจารย์บอกว่ายังไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนสักเท่าไหร่
ก็เปิดพื้นที่เลยให้แสดงศักยภาพ
โอ้โหนี่มุมมองอาจารย์นี่สุดยอด

ครับนะคงจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ตลกตรงที่บอกล่อซื้อเมื่อกี้

แต่สุดท้าย แล้วก็คือว่า ให้รางวัลด้วยนะใช่ไหมนะครับนะ ค่ะ ค่ะ